ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานให้ดีมันปิดเทอมนะ
มีเด็กหกคนเขาชวนกันไปเล่นน้ำในคลองที่ลบบุรีนะฮะ
แล้วน้ำมันเชี่ยวจมน้ำหายไป

สุดท้ายช่วยเพียงหนึ่งคนรอดเท่านั้น
อีกหนึ่งคนจมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
กู้ภัยเสียใจมากเขาบอกเขาตั้งใจอยากช่วยได้สองคน
นะฮะแล้วก็น้องคนนั้นก็จมน้ำเสียชีวิตไปเลย
ที่เกิดเหตุคือบริเวณสะพานหกครองชัยนาฏป่าศักดิ์หมู่๓
ตะบนทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรีครับ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานมีเด็กหกคนเข้าไปเล่นน้ำกันในคลองนี้
แล้วก็มีสองคนเป็นนามสมมุตินะฮะมีเด็กชายโอมอายุแปดขวบกับเด็กชายออยอายุสิบเอ็ดขวบ
ว่ายน้ำไปที่กลางคลองแล้วสุดท้ายไหว้กลับเข้าตลิ่งไม่ได้
กระแสน้ำมาแรงถูกน้ำพัดลอยไปกลางคลอง
เพื่อนก็ต้องรีบกลับเข้าฝั่งแล้วก็ขึ้นไปบนสะพาน
เรียกเจ้าหน้าที่ปเต็กตึงไปช่วยนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาจอดอยู่แล้ว

พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่หนึ่งคนกระโดดลงไปครับ
ทราบชื่อภายหลังคือนายกิติพงศ์เดชชูอายุสามสิบสี่ปี
กระโดดลงคลองไปช่วยเด็กที่จมน้ำสองคน
แต่ตอนนั้นช่วยเหลือออกมาก่อนได้เพียงคนเดียว
เพราะว่าเขาอยู่ห่างกันแล้วอีกหนึ่งคนช่วยไม่ทันจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
คุณกิติพงศ์เขาบอกว่าตอนนั้นเขากระโดดลงไปทั้งชุดที่เขาใส่อยู่
คนนี้นะฮะไม่มีเสื้อชูชีพไม่มีห่วงยางไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะไปช่วยน้องออยขึ้นมาได้ก่อน
ตอนนั้นเนี่ยสำลักน้ำไปแล้วถ้าเขาช้าเขากลัวน้องออยจะเสียชีวิต
ส่วนน้องโอมเนี่ยลอยไกลออกจากฝั่งไปกลางคลองมากเลย
แล้วกระแสน้ำมันไหลทั้งวนทั้งเชี่ยวทำให้น้องจมหายไปเขาช่วยไม่ทัน
รับว่าเสียใจมากที่ช่วยได้แค่คนเดียว
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้แจ้งวิทยุวัฒนลบบุรี
เพื่อประสานตำรวจสพเมืองลบบุรีนะครับพร้อมกับแพทย์ของโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
พร้อมกับนักประดาน้ำไปตรวจสอบไปงมร่างของน้องที่หายไป
มีพ่อแม่มีพี่สาวของน้องโอมไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ช่วยกันนำร่างของน้องอมขึ้นมา
นะก็มีการจุดทูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้งมพบร่างของลูกชายท่ามกลางความโศกเศร้า
จนกระทั่งผ่านไปสองชั่วโมงพบร่างของน้องนำขึ้นมาจากน้ำนะฮะ
แต่ก็น้องก็ไม่มีลมหายใจไปแล้วนะครับน้องโอมเสียชีวิต
ส่วนน้องออยที่ช่วยได้คนแรกเนี่ยตอนนี้อาการปลอดภัย
แต่ว่ายังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ